ผู้ชายคนหนึ่งนั่งปลดทุกข์อยู่ดีอยู่ในซ่วม
แล้วมีงูสองตัวเลื้อยมาขี่กัน
ฟิเจอร์ริ่งกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะ

เห็นไหมคร่อมอยู่บนตัวหนึ่งใช่ค่ะนี่นี่
นี่พี่คิดว่าตัวล่างหรือตัวบน
หรือตัวบนหรือตัวล่างที่เป็นตัวผู้

คุณหัวเราะทำไมฮะ

คุณหยุดทำไมอะ
ไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ เจ้าของเจ้าของคลิปนี่ตัวผู้ยังหันมา คือหันมาเจ้าของบอกว่าคงหันมาด่
เขาอะมาขัดจังหวะเขากำลัง featuring กันกำลังเกี้ยว
พาราศีพอดรักกันเออหรือมองอีกมุมหนึ่ง
เจ้าของคลิปน่าจะเป็นสักขีพยานรัก

เออมันก็ช่างมาเนอะมันเลือก เวลามา ใช่ค่ะ

นะคะนี่เป็นฟาร์มอยู่แถวหนองจอกกรุงเทพ

ทีนี้เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า

ไม่ตกใจชินแล้วแต่ที่ไม่ชินก็คือ

มันมาคล่อมร่างตัวเมียเห็นไหมล่ะอยู่ด้านบน ใช่ไหมคะ ถูก

มาแบบนี้คงใช่แล้วแหละ

แล้วก็เลยตั้งใจว่าจะนำเลขที่สวน

จริงเหรอ สวนมีเลขที่ด้วยเหรอ สี่สิบสาม

นั่นแหละค่ะจะเอาไปเสี่ยงโชค
เป็นสักขีพยานไป ถามคนเดียวพี่สุดหรือยัง น่าจะยังอะถ่ายจนจบ ค่ะ